อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมประทูฮอตบนพันทิพย์นะตอนนี้เลยนะคะ
เขาแชร์กันรูปคาดหัวมาเนี่ยน่ากลัวเลย
เป็นรูปแก้วกาแฟร้านดังแก้วหนึ่งเป็นแก้วเปล่า

เขาบอกว่าบ้านซื้อเสร็จแล้วยังไม่ได้เข้าอยู่
แต่มีคนมาอยู่แทนค่ะนี่ไงเห็นแล้วกลัวแทน
แต่เข้าไปอ่านจริงกลายเป็นเรื่องแบบที่เดือดร้อนใจ

คนงานเขาไปอยู่ในบ้านเขา อ๋อ
เล่าให้ฟังก่อนเกิดขึ้นในพันทิพย์นะคะ
สมาชิกเขาก็มาตั้งกระทู้ร้องเรียนค่ะ

ใบ้ว่าเป็นหมู่บ้านสีส้ม ย่านไซน้อย จังหวัดนนทบุรี ครับ
ตกแต่งเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ย้ายเข้าไปอยู่

เหมือนตอนแรกว่าเป็นเรื่องสยอง สองใช่ป่ะ

หาว่าเฟื่องมาแบบว่าทำให้ความสุขไม่ตื่นเต้น
สมมุติว่าบ้านหลังนี้ยังไม่มีคนอยู่เลย
ใช่ค่ะก็รอให้บ้านหลังอื่นย้ายเข้ามาอยู่ก่อนนะคะ
โดยเขาก็เล่าว่าหลังจากนี้
พ่อก็ได้ไปที่บ้านหลังใหม่ของเขา

ลูกได้ชาร์จโทรศัพท์มือถือลืมไว้ในบ้านหรือเปล่า
ประตูหลังบ้านก็ไม่ปิดไฟก็ไม่ปิด

ผีไม่ใช่ผีไม่มีมือถือ นะคะ ผีไม่มีมือถือ

บอกว่าเอ๊ะไม่คุ้นกับหน้าตาโทรศัพท์สักเท่าไหร่ ครับ
แล้วก็ไม่ได้เข้าไปบ้านเกือบสัปดาห์แล้วเกิดอะไรขึ้น

รู้แล้วลูกว่าโทรศัพท์เป็นของใคร
เพราะว่าเพิ่งมีคนสองคนเดินลงมาจากบนบ้าน

เดินลงมาเลยบอกว่าเป็นคนงาน
เข้ามาเพราะว่าเห็นประตูหลังบ้านเปิดทิ้งไว้

คุณพ่อก็เลยไล่ออกไปเลยค่ะให้เก็บของออกไปจากบ้าน

พบว่าสิ่งของเล็กน้อยได้หายไป
ง รองเท้า เครื่องสำอาง แล้วก็น้ำหอม อีกทั้งมีภาพที่เปิดเป็นหัวกระทุกพันทิพย์เนี่ยแก้วน้ำแช่อยู่ในช่องฟรีซของตู้เย็นนะคะ นอกจากนี้คนงานก็ทิ้งของเอาไว้เต็มบ้าน อืม
มีหมวกกันน็อกมีเสื้อผ้ามียาใส่แผล

แต่อยู่ที่นี่ประหนึ่งเป็นบ้านของตัวเอง
ถูกต้องมาแชร์ข้าวของกันข้าวของเดิมของ
แล้วเอากระเป๋าเดินทางไปด้วยก็ไม่เล็กน้อยแล้วนะ
ไม่เล็ก นะคะ หลายอย่างนะ

ก็รีบโทรไปแจ้งเหตุนี้กับเจ้าของโครงการนะคะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ปัดความรับผิดชอบ
แล้วก็กล้องวงจรปิดเนี่ยของหมู่บ้านเปิดดูไม่ได้สิ

แล้วก็ได้รับความสนใจจากผู้คนในสังคมออนไลน์จำนวนมากนะคะ
ผลโหวตสูงกว่า ห้าร้อย ครั้ง
หลายคนก็ตกใจเหมือนกับพวกเรานี่แหละค่ะ

จนเกิดเสียงวิจารณ์จำนวนมาก
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราก็สอบถาม
ไปยังเจ้าหน้าที่ของบริษัทเจ้าของโครงการดังกล่าว
เปิดเผยว่าเบื้องต้นได้รับเรื่องร้องเรียนมาจากลูกค้าแล้ว
แล้วก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบข้อเท็จจริง

นี่คือเสื้อผ้าเสื้อผ้าคนงานใช่ไหม?
คือวางไว้พร้อมเตรียมตัวออกจากบ้านประหนึ่งอย่างนั้นเลยเหรอ?

คือคนคิดไปไกลถึงขนาดว่าถ้าเป็นโจรเป็นขโมย
แล้วตัวคุณพ่อที่เข้าไปถูกทำร้ายอะไรอย่างนี้น่าจะเป็นยังไงต่อนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วคือประเด็นบ้านเราเพิ่งซื้อใหม่
เรายังไม่ได้อยู่เลยมีคนมาอยู่แทนเราก่อนนะคะ
เจ้าของกระทู้บอกกับทีมข่าวของเราค่ะ
อยู่ในช่วงของการเจรจาต่อรองเพื่อให้โครงการรับผิดชอบ

ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรจะรายงานให้ทราบต่อไปนะคะ

หลังยังสร้างไม่เสร็จของเราเสร็จแล้ว

ถ้าสร้างไม่เสร็จแล้วคนงานเขากำลังจะทำงาน
หรือว่ามาอยู่พักอาศัยชั่วคราวได้

เป็นกำลังใจให้กับคุณเจ้าของกระทู้ด้วยนะคะ

แล้วตอนนี้คนงานไปอยู่บ้านอื่น